เนื่องจากแค้นที่เพื่อนร่วมแก๊งเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจตามรวบตัวกลุ่มวัยรุ่นได้แล้ว สิบเอ็ด คน
สั่งสาวไส้ขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าเป็นต้นเหตุของแก๊งขาใหญ่ที่มาก่อเหตุในโรงพยาบาล
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ ปุ๊บผมบอกว่าเอ้ยพอพอผมก็ใช้คำว่าพ่อบอกพอแต่จริงๆแล้วผมไม่รู้จักสักคนเลยตรงนั้นแล้วไปขอโทษยกมือไหว้คุณหมอแม่บุรุษพยาบาลพยาบาล
นี่เป็นนาทีชุรมุนของกลุ่มวัยรุ่นย่านสำรงใต้กว่า สามสิบ คน
บุกเข้าไปทำร้ายแพทย์พยาบาลถึงในห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ

ที่ถูกคู่อริใช้เหล็กขุดชาร์ปแทง
จนทำให้หัวอกของคนเป็นพ่อผู้บาดเจ็บ

และร้องขอให้พวกเขาช่วยยื้อชีวิตลูกชายต่อไป
แต่หลังการบุกโรงพยาบาลวิพารามชัยประการ

ได้ข้อมูลว่าเพื่อนของพวกเขาได้สิ้นใจแล้ว
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เกิดความแค้น
และเปิดศึกเพื่อล้างแค้นเอาคืนให้กับเพื่อน
โดยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้รวมตัวกัน
และพร้อมใจกันบุกไปที่โรงพยาบาลสมุทรปู่เจ้า

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์

และเมื่อเหตุการณ์บุกโรงพยาบาลทั้งสองแห่งผ่านไปไม่นาน

ถูกสังคมรุมประนามถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัว
กับตำรวจสภ.สำโรงใต้จำนวน สิบเอ็ด คน
เพื่อยอมรับต่อความผิดที่เกิดขึ้น
ก่อนจะถูกดำเนินคดีฐานบุกรุกสถานที่ราชการ

ขณะที่กลุ่มคู่อรินั้นที่รักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปู่เจ้า
ตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหาใด
เพราะมือแทงยังนอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
เราได้เบาะแสของต้นต่อเหตุการณ์นี้

ได้เล่าว่ากลุ่มที่บุกโรงพยาบาล
ได้ตั้งขนานนามตัวเองว่ากลุ่มมหาวง

ได้เดินทางเข้ามาซื้อขายยาบ้าในซอยอยู่เจริญ สิบเก้า
หรือที่ชาวบ้านคุ้นหูในนามของซอยโรงเหล็ก
และบังเอิญว่ากลุ่มวัยรุ่นในซอยลงเหล็กที่เห็นเข้า
ก็เลยกลัวว่าจะถูกร่างแหเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไปด้วย
ก็เลยมีการตะโกนด่าทอกันไปมา

และทั้งสองฝั่งนัดสมาชิกกลุ่มมาประจันหน้ากัน
ก่อนจะเกิดเหตุตะลุมบอลกันที่โรงงานท้ายซอยโรงเหล็ก
จนเป็นเหตุให้มีคนเจ็บและคนตาย
เขาบอกว่าอย่ามาทำอย่ามาส่งอะไรกันแถวนี้ได้ไหม
เพราะว่าเขาก็มีคดีเรื่องกัญชาอยู่
เขาไม่อยากทำเขาไม่อยากให้เรื่องมันถึงเขาอีกแล้ว
ใช่แล้วคราวนี้คุยกันไม่ถูก ไม่ถูกใจอะไรสักอย่างนี้แหละ
แล้วหลานพี่มันสามคนอะนะมันก็ลุมกระทืบคนที่มาส่งยาคนนึง
แล้วก็น่วมไปเลยเหมือนกัน
แล้วเขาก็เลยกลับมาเอ๊ะเขาก็เลยกลับไปแล้วก็ไปเรียกพวกเขามาประมาณสิบคนได้

ส่วนตัวแทนของกลุ่มมหาวงรายหนึ่งออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยการขอโทษแทนรุ่นน้องในกลุ่ม
พร้อมกับระบุว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
และอยากให้สังคมให้โอกาสกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
โดยปมทำร้ายแพทย์และพยาบาลนั้น

คาใจว่าทำไมโรงพยาบาลถึงรักษาผู้บาดเจ็บล่าช้า
เพราะตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลฟ้ายังไม่มืด
แต่กว่าจะได้รักษาจริงก็ค่ำแล้ว
ขณะที่เรื่องของยาบ้าที่มีการนัดหมาย
ไปซื้อขายในซอยโรงเหล็กนั้นไม่เป็นความจริง
และถูกฝั่งคู่อริกุเรื่องขึ้นมา
ทุกคนที่อยู่เป็นน้องหรือเพื่อนผม

คือเด็กมันดีจริงแล้วเขาแบบว่า

แต่เขาก็ผิดในส่วนที่เขาอารมณ์ร้อนไป
หรือการทะเลาะวิวาทนั้นก็นำมาซึ่งความสูญเสีย
และแน่นอนว่าคนที่เสียใจที่สุด
ก็คือพ่อและแม่ที่ตรากต่ำทำงานหนัก

ลูกจะก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของบ้านในบ้านปลายชีวิต
แต่ลูกกลับต้องมาจบชีวิตก่อนพ่อและแม่
นำซ้ำเพื่อนร่วมวงในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
ก็ต่างหนีหายไม่เข้ามา
ไม่ถามไถ่อะไรกับครอบครัวทั้งสิ้น
นี่จึงเป็นอีกหนึ่งนิทานสอนใจ
ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครรักเราและห่วงใยเราเท่ากับพ่อและแม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน